จำเรือหลวงสุโขทัยนายหนึ่งนะครับช่วงเวลานั้นได้โทรหาญาติเพื่อขอความช่วยเหลือ

ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย อ่าโอเคโอเคโอเค เสียงปลายสายนั้นเป็นทหารเรือที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัยนะครับ
โทรมาหาญาตินะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะโทรมาหาญาติเพื่อแจ้งเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆให้ทราบ เรือเรือเอกชนบ่ ค่ะ
เสียงในคลิปนี้บอกว่าเป็นช่วงที่ เรือหลวงกระบุรีเนี่ยกำลังจะเข้าเทียบ
เพื่อช่วยเหลือกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์บินวนอยู่ที่รอบเรือหลวงสุโขทัยด้วย
ญาติที่อยู่ที่ฝั่งนี้ก็ถามว่าขึ้นฮอหรือว่าขึ้นเรือนะฮะทหารเรือนายนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นเรือ
ทางญาติก็อวยพรว่าขอให้ปลอดภัย ค่ะ คุณผู้ชมครับมีอันนี้เนี้ยเห็นฮะโอ้โหนี่ภาพมุมสูงนะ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
ที่ต้องพยายามเอาชีวิตรอดกลับมาหาคนที่บ้านด้วยทำไมไม่คิดว่าทหารบนเรือเขาก็รักชีวิตตัวเองเหมือนกัน
แต่ก็ยังไม่ทราบว่าตอนนี้แฟนนุ่มของหญิงสาวคนนี้เนี่ยปลอดภัยหรือยังนะฮะ
หรือว่าอยู่ในรายชื่อที่เราขึ้นอยู่ที่หน้าจอที่ได้รับการช่วยเหลือแล้วหรือกำลังรอการค้นหารอการช่วยเหลือกันอยู่
มีอีกคนนึงนะครับเป็นผู้หญิงนะครับโพสต์ทวิตเตอร์ระบุว่าแฟนเราก็อยู่บนเรือเหมือนกัน
ตอนนี้เป็นห่วงมากยังย้ายกำลังพลไม่ได้เลย
แล้วบางคนเนี่ยมาเม้นต์กันสนุกปาก แต่สุดท้ายสำหรับท่านนี้นะครับ
แจ้งว่าแฟนนุ่มของเธอเนี่ยตอนนี้ปลอดภัยและอยู่ที่โรงพยาบาลบางสะพานที่ประจวบคีรีขันธ์แล้ว
รายนามที่ขึ้นอยู่หน้าจอคือรายนามกำลังพลที่ได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัยแล้ว
แต่ยังมีกำลังพลที่ลอยคออยู่กลางทะเลรอคอยความช่วยเหลืออยู่
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปภาพนี้ค่ะเป็นการค้นหาภาคอากาศนะคะ
แล้วก็จะเห็นภาพมุมสูงลงมาบนทะเล จะเห็นกำลังพลที่ใส่ชูชีพ
ลอยคอรอคอยความช่วยเหลือแล้วก็อยู่บนเรือยาง

ร้อยอ่าเจอแล้วครับ อยู่อยู่ใต้ปีกครับ ถ่ายถ่ายได้ครับถ่ายได้
บอกว่าตอนนี้กำลังพลบนเรือหลวงสุโขทัยยังพลัดหลงอยู่กลางทะเล
ใช้การค้นหาทางอากาศกำลังพลใส่ชูชีพ
ขอให้ได้รับความช่วยเหลือปลอดภัยทุกนายแฮชแท็กเรือหลวงสุโขทัย
อันนี้คือภาพการค้นหาตอนเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หกโมงสี่สิบนาทีเช้าวันนี้เรือสินค้าศรีชัยยาได้เข้าเทียบท่า
ที่ท่าเรือประจวบอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
ลำเลียงกำลังพลที่บาดเจ็บและไม่บาดเจ็บลงจากเรือประมาณยี่สิบกว่านายได้ค่ะ
มีผู้ที่บาดเจ็บหนักนะคะต้องนอนเปรย์ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบส่งโรงพยาบาลบางสะพานส่วนผู้ที่บาดเจ็บเล็กน้อย
พอนำตัวขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมีการแจกผ้าห่มนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางสะพานเช่นเดียวกัน
แล้วก็จะมีการแยกนะคะระหว่างผู้ที่บาดเจ็บเล็กน้อยกับบาดเจ็บหนักค่ะ
บาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยก็จะกลับไปที่กองเรือยุทธการสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวตามสถานการณ์กันต่อนะฮะเราเกาะติดให้ต่อเนื่องนะครับผู้สื่อข่าว